ความในใจทั้งสุขทั้งเศร้าแล้วอยากจะระบายไม่มีใครคุยด้วยเนี่ยนะคะ
ดิฉันแนะนำอย่างหนึ่งขอให้ไปร้านรับซักผ้าหยอดเหรียญ
ให้ไปซักผ้าเหรอคะ ให้ไปซักผ้า
แล้วขอให้ไปร้านนี้คุณผู้ชมค่ะคือมันกลายเป็นแหล่งรวมทุกความรู้สึกอะค่ะ
เพราะว่ามันกลายเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่ทำให้คนอยากไปซักผ้ากันซะแล้วนะคะ
ร้านนี้เนี่ยนะคะอยู่ที่นครราชศรีมาแล้วคุณผู้ชมดูนะคะ
อะไรเนี่ยเกิด มา บุญ ตั้งแต่ มี อะไร กลายเป็น คนเนี่ยไป เขียนความรู้สึกเนี่ยค่ะเกิด มา ใจบุญตั้งแต่มี ผัว มา เบื่อเมียที่เอามา เฝ้า
เบื่อเมียนะคะเอากูมาเฝ้าซักผ้าทำไม มีอันนึงเขียนบอกว่า
บางทีก็อยากเป็นพลเอกประวิทย์เพราะการไม่รู้อะไรเลยมันเจ็บน้อยกว่า
เออรู้แต่ทำอะไรไม่ได้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นเอ อ
คือแต่ละข้อความเนี่ยมันมาจากใจมันมาจากความรู้สึกนะคะ
ที่ไม่รู้จะไประบายที่ไหนเขามีกระดาษให้ไง
ที่นี่เขามีกระดาษให้คนมาซักผ้ามันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมคะ
มีความรู้สึกอะไรก็เขียนระบายไปแล้วก็แปะ
บางคนไม่ได้เขียนแต่ก็มีความสุขกับการได้อ่าน
เนี่ยค่ะกระดาษโน้ตเหล่านี้ถูกติดเอาไว้ที่ร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
แล้วก็โพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่ออัมพรพันธ์จับตะคุ
เขาบอกมาร้านซักผ้าระหว่างรอผ้าก็หันมาเห็นข้อความเต็มข้างฝาแบบนี้แหละค่ะ
เขียนติดเอาไว้นั่งอ่านไปก็ขำดีก็คงมีความเก็บกฎในใจ
โชคดีเรามีผัวมานั่งเฝ้าเวลาซักผ้าตลอด เออหลายคนเข้ามาเห็นก็
คือมีพื้นที่ให้คนได้ใช้เวลากับการรอผ้า

อยากไปเขียนนะคะดิฉันอยากไปอ่าน

รู้สึกมันน่ารักดีเห็นแล้วมันอยากเขียนบ้าง
ใช่ไหมคะคือคนก็จะมีความรู้สึกอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเวลานั่งรอผ้าซักปั่นแล้วก็อบ
มันก็ใช้เวลาก็ตรงนี้ก็ได้ค่าเวลาไปด้วยก็เพลิดเพลินนะคะค่ะ
เราลงไปคุยกับเจ้าของร้านเลยค่ะ
ร้อยเอกนิพนธ์สิทธิพฤษนะคะอายุหกสิบปีเจ้าของร้าน

เขาเตรียมกระดาษเตรียมปากกาเอาไว้ตั้งใจว่าจะให้ลูกค้าเนี่ยเขียนติชม
อาจจะแนะนำอะไรจะติชมอะไรจะได้เอาไปปรับปรุง
อยู่ไปอยู่มาไอ้ข้อความติชมเนี่ยกลายเป็น
เขียนระบายความในใจ เบื่อเมีย
เกิดมามีกรรมเบื่อผัวดูแต่ละข้อความเออมัน
อันนี้คือคนที่เมื่อกี้เมียเขียนว่า
โชคดีจังมีผัวมานั่งเฝ้าซักผ้า
ผัวก็เขียนบอกว่าเบื่อเมียที่เอามาเฝ้าซักผ้า
คือมันก็ไปต่อได้ใช่ไหมคะ
กลายเป็นการระบายความในใจแบบนี้
บางทีมีโฆษณาร้านด้วย สาม สาขา
ก็กลายเป็นแบบนี้ไปหมดแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
คือพออ่านแล้วก็รู้สึกดีใจภูมิใจ
ที่ลูกค้ามาเขียนแบบนี้ทำให้รู้สึกว่ามีส่วนร่วม
มันก็เลยกลายเป็นจุดขายไปโดยปริยายค่ะ

มันเจ็บน้อยกว่ารู้แล้วทำอะไรไม่ได้
อยากเป็นพลเอกประวิทย์นะคะ